พระเอกที่โคตระห่วงความโสดนะฮะ
หลายคนยกให้เลยตอนนี้พระเอกสายแฟชั่นซันนี่
เมธานนท์ นั่นเองนะ คะ ช่วงนี้แหมทำอะไรก็ดูดีทำ อะไรมันก็ห่ ล่อนะคะเพราะว่าคนมันโสดอะเนาะและ น่าจะถูกใจแฟนคลับของนางเอกยิ้ม สวยด้วยมิวนิษฐาแล้วก็ซันนี่สุวรรณเมธานนท์อย่างที่บอกไปล่าสุดเนี่ยคู่นี้เขา โคจรมาร่วมงานกันอีกครั้งค่ะในซี คนนี้ปั๊ว มากใช อา อืมค่ะอืม

การท่องเที่ยวบอกเล่าเรื่องราวความรักต้อนรับเดือนแห่งความรักสุดๆเลยแล้วมันบังเอิญพี่แจ๊คประจวบเหมาะกับช่วงใกล้วันวาเลนไทน์แน่นอนเนาะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของความรักหน่อยแล้วกัน
ถูกมองว่าเป็นนุ่มที่หวงความโสด
แต่ว่าหล่อกระชากใจสาวทั้งเมืองแบบนี้

คำว่าแฟนอะเพราะรู้สึกคนจะมองเขาว่าแฟนมันเป็นธุรกิจหมดแล้วอะเออมันเหมือนกับว่าใครให้ประโยชน์เราได้มากกว่า

ไม่ต้องการสิ่งนี้ผมต้องการคนที่มันรักกัน

พี่ซันหล่อไงเราแบบหน้าตาไม่ ดี ก็น่าจะ มีสาวพุ่งเข้าชนบ้าง ไม่เห็น เกี่ยวเลยไม่เห็นเกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

ก็ใช้ชีวิตตลอดไปคิดดีทำดีแค่นั้นเองฮะ จริงป่ะฮะ แล้วก็หล่อแบบนี้ต่อไปนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่ ตากล้องตากล้องเรายังมีชีวิตอยู่